คุณผู้ชมครับปกติเราได้ยินประโยคที่ว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
แต่ถ้าเกิดว่าโดนคนบ้ามาต่อยมาทุบมากระชากผมไม่ถือเนี่ยก็

คือมันกลายเป็นเรื่องของการเจ็บตัวฟรีนะครับเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ย
คนที่มีอาการทางจิตแล้วก็มีบัตรยืนยันว่าเป็นผู้ป่วยอาการทางจิตเนี่ย
คือมีความผิดตามกฎหมายแต่ได้รับการยกเว้นโทษเพราะฉะนั้นเนี่ย

ล่าสุดเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะที่บริเวณสี่แยกราชเทวีค่ะ
มีผู้หญิงเป็นสาวออฟฟิศท่านหนึ่งเขาตั้งใจจะเดินไปรับประทานอาหารเที่ยง
คือพักเที่ยงอะค่ะปรากฏว่าคุณผู้ชมนี่คือตามคลิปเลยนะคะ
เดินมาดีค่ะผู้หญิงคนนี้สะพายกระเป๋ามาแล้วก็ถูถุงมาหนึ่งใบ
ชกเขาที่ใบหน้าแล้วก็ต่อว่ากันอยู่สักพักเนี่ยนะ
ผู้หญิงคนที่เขาเป็นเหยื่อเนี่ยก็พยายามที่จะถามว่าเอ๊ะคุณมาทำร้ายฉันทำไม
เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าสาเหตุเพราะอะไรถึงต้องทำร้าย
เจอยกสองค่ะเจอก๊อกสองค่ะคราวนี้กระชากลงมาเลยค่ะเนี่ยค่ะ
นัวเนียกันสักพักแบบนี้เนี่ยนะคะคนที่เป็นพลเมืองดีพอเขาไปเห็นเนี่ย
ก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามและเข้าไปช่วยตามคลิปที่ปรากฏเลยนะ
แล้วถูกผู้หญิงคนที่เป็นผู้ก่อเหตุพยายามที่จะต่อว่า
คุณผู้ชมยังไม่หยุดเพราะว่าคนที่เขาตกเป็นเหยื่อเขาก็ไปถามอีก
ก็โมโหค่ะอยู่ก็มาโดนตบหน้าแบบนี้คุณมาทำร้ายฉันทำไม
ผ่านไปยกหนึ่งก็แล้วยกสองก็แล้วพอมายกสามเนี่ยนะคะพลเมืองดี
เริ่มเยอะแล้วพระเอกขี่ม้าขาวมา
ตำรวจมาตอนจบนะคะมาถึงที่เกิดเหตุ
คนที่เขาโดนเป็นเหยื่อเนี่ยเขาบอกว่าเขาตั้งใจที่จะเอาคลิปนี้เนี่ย
ซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์

ตำรวจได้นำตัวผู้หญิงที่ทำร้ายเธอไปที่โรงพักพญาไทย
พอไปตรวจสอบประวัติจ๊ะเอ๋ค่ะงายการ์ด
ป่วยเป็นอาการทางจิตนะคะมีบัตรผู้ป่วยด้วย
แล้วพอไปตรวจสอบประวัติผู้หญิงคนนี้คนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
พบว่าประวัติโชคโชนเลยทีเดียวค่ะ
เคยก่อเหตุอาทยากรรมมาเยอะ
ทั้งเรื่องของการทำร้ายร่างกายวิ่งราวขู่ฆ่าไล่แทงคนอื่น
พกมีดติดตัวสม่ำเสมอและยังมีประวัติเสพยาจนหลอนนะคะ
ระแวงตลอดเวลานะคะว่ามีคนมาตามฆ่า
เคยได้รับการรักษาแล้วนะคะแต่เธอคนนี้หนีออกมา
แล้วคาดว่าตำรวจเขาคาดว่านะคะว่าคงอาจจะขาดยาก็เลยทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาได้

สาเหตุที่ผู้หญิงคนนี้มาทำร้าย
ตอนนั้นเธอผู้หญิงคนที่ตกเป็นเหยื่อโดนทุบหน้าไปหลายครั้ง
ก็พยายามถามว่าเอ๊ะมาต่อยฉันทำไมมาทุบหน้าฉันทำไม
คนที่ก่อเหตุที่อ้างว่าเป็นผู้ป่วยทางจิต

ก็เพราะเป็นศัตรูของดิฉันไง
ผู้หญิงคนที่ตกเป็นเหยื่อเธอก็งงสิคะพอ

และเธอบอกว่าหยุดนะเดี๋ยวจะเรียกตำรวจมา
ผู้หญิงคนนี้ก็พยายามที่จะเข้ามาทำร้ายเธออีกเนี่ยนะคะคือตามคลิปเลยแหละ

คือทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันแล้วก็บอก
ติดต่อยาดของผู้หญิงที่สติไม่สมประกอบ
ให้มาชดใช้เรื่องของค่าเสียหาย
เบื้องต้นตำรวจส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศรีธัญญา

เธอได้รับบาดเจ็บคือหัวโน
แก้มตาเขียวช้ำแล้วก็ยังมีอาการมืนงงตาลาย

บอกว่าเหตุผลที่นำเรื่องนี้มาโพสต์เนี่ยคุณผู้ชม
คือต้องการให้ญาติของผู้หญิงคนนี้

จะได้พาเขาไปหาหมอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลซะ
อย่าปล่อยมาทำร้ายคนอื่นแบบนี้
หากวันนั้นผู้หญิงคนนี้มีมีดเธอคงตายไปแล้ว
เพราะว่าจากประวัติมีบางครั้งด้วยใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดเธอตายฟรีทำยังไง

ที่เกี่ยวข้องที่ดูแลเรื่องของคนสติไม่ดีเนี่ย

ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหลายคนก็ตั้งคำถามว่า
ถ้าเกิดว่าเราโดนคนที่สติไม่ดีมีบัตรผู้ป่วยจิตเวทเนี่ย
เราสามารถเอาผิดกับเขาได้หรือเปล่า
ทนายความนิติธรแก้วโต
เคยเขียนเรื่องนี้ไว้ด้วยบอกว่า
การกระทำความผิดของคนบ้า
หรือคนที่มีจิตบกพร่องโรคจิต

กฎหมายถือว่าเป็นความผิด

คือไม่ต้องรับโทษทางอาญา

เราโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้เราต้องไปรักษา

คนที่ต้องมาจ่ายค่ารักษา

คือคนที่ดูแลผู้หญิงคนนี้

ที่ไปรับการรักษาเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้น

ต้องดูแลเขาให้ดีอย่าปล่อยเขาออกมาแบบนี้

หันไปแบบเห็นว่าเขาเป็นคนสติไม่ดีไงเราก็เอาผิดอะไรเขาไม่ได้ไง
แต่คือแบบถ้ามันแรงกว่านี้อย่างที่ผู้หญิงบอกว่า
ถ้าเขาเอามีดมาแทงฉันฉันตายฟรีทำยังไง
ถ้าจ้วงแทงขึ้นมาล่ะตายฟรีเลยงานนี้เนี่ยนะคะ

หรือญาติที่คุณเป็นญาติของเขาเนี่ยเอาเขาไปรักษาให้มันถูกต้องดีกว่า
แลให้ดีทานยาให้ถึงนะคะเพราะว่าไอ้พวกนี้หายได้นะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภัยเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนเมือง

เกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่เป็นผู้ป่วยทางด้านจิตเวท
แล้วก็หนีออกมาแล้วก็อยู่ตามท้องถนนค่ะ เป็นคนไร้บ้านนะ